น้องจุก

เขาบอกว่าไม่ใช่มะม่วงก็ร่วงได้

เป็นคนก็ล่วงฮะก็ไม่ได้ให้สัญญาณเลย
เคยไหมนั่งมอไซค์แล้วออกตัวแรงมันเงิบนะ
ออกตัวแบบกระตุกก็กิ้งกุ๊กลงมาอย่างนี้แหละฮะ

เจ็บครับแต่มันพูดไม่ได้

คนที่มาเห็นคลิปนี้แล้วก็โพสต์คลิปนี้เขาบอก
ก็โอ้ยถึงจะเจ็บแต่ก็เก็บอาการ
แล้วไปนอนอย่างนั้นเอกขเนกตามไปด้วย

พอรู้ว่าถ้ายืนตรงนั้นแล้วจะร่วง

เห็นแบบนี้แล้วเจ้าสุนัขตัวนี้ที่ชื่อว่าเจ้าขุนแผนคงจะหายซ่าไปอีกนาน โอ้ในกะยืนเอา คุณแผนแสนสถานเลยตอนนี้
เท่ล่วงมาไม่เท่เลย คิดซะว่าเป็นประสบการณ์แล้วกันเนาะเจ้าขุนแผนเนาะไปดูความน่ารักของเจ้าสุนัข
พวกนี้กันต่อกันได้นะฮะในติ๊กต๊อกที่ชื่อว่าขุนแผนมัม
นด็อกเหรอแบนด็อกเป็นพิษบูลูกผสม
น่าจะเป็นสายพันธุ์มันแบบนี้ก็ไม่ค่อยได้เห็นเหมือนกัน